ไปดูเรื่องราวที่กู้ภัยเขาวิ่งกันวุ่นเลย

ก็ต้องวิ่งไปช่วยสิงสาราสัตว์กันหน่อย
ที่จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับไปเจอกับสุนัขตัวหนึ่ง

ติดอะไรไม่ติดดันไปติดไอ้เนี่ย

คุณว่าเหนื่อยไหมล่ะ

ก็ต้องวิ่งตามไล่จับเจ้าสุนัขตัวนี้
โอ้โหเอาแต่
ค่ะส่วนคนถ่ายนี่ถ่ายไปหัวเราะร่าเลย
คนถ่ายก็เหนื่อยค่ะหัวเราะเหนื่อย

เจ้าหน้าที่กู้ภัยเขาได้รับแจ้ง
นะครับว่าบริเวณตรงนี้เนี่ยเจอกับสุนัขเพศผู้สีดำ

หัวเนี่ยมันติด ติดอยู่ ในโหลพลาสติก ครับน้ำบักจับ ไปจะเข้าไปแบบใดแล้วสกรี

มันก็วิ่งวุ่นอยู่กลางทุ่งนานะ
คือไอ้พลาสติกที่ติดอยู่ที่หัวเนี่ย
มันทำให้เจ้าสุนัขตัวนี้มันลำบากนะ
เพราะว่ามันกินอะไรไม่ได้เลย
น้ำท่าอาหารไม่ได้กินอะไรเลย

เขาว่ากันว่ามันติดอยู่อย่างนี้ประมาณสองวันแล้วนะ ค่ะ

พี่กู้ภัยเขาใช้เวลาประมาณสักสองชั่วโมง
ก็สามารถจับมันได้

กบ โอ้ตายแล้ว จับกบไป กลับมา เอา
ก็จับได้ปุ๊บก็ช่วยเหลือมันนะครับ
เอาไอ้โหลพลาสติกเนี่ยออกมา

นิษฐานนะนะมันคงจะมุดเข้าไปเพื่อจะดื่มน้ำหรืออะไรนี่แหละ
คงจะมีเศษอาหงอาหารอยู่ในหลัวพลาสติกนี้
พอมุดหัวลงไปหัวมันดันติดอยู่ในนั้นไง
เอออย่าไปมุดอะไรอย่างนั้นนะ หัวมันจะติดลำบากเจ้าหน้าที่เขาฝากบอกสุนัข ไม่ชอบเลย

อ้าวถามคุณได้เหรอ
ก็ฝากดูกันด้วยละกันเป็นหูเป็นตาเพราะว่าเจ้าหน้าที่กู้ภัยช่วงนี้แม่ งานหนักจริง